รอลุ้นความปังครั้งใหม่ของคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
หลังจากเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวไปนะคะ
ว่าเธอไปผ่าตัดอัพไซต์ขึ้นมา
ใช่จ้ะแล้วก็ทำตาสองชั้นคุณผู้ชม
แล้วก็ล่าสุดนะคะเธอเปิดให้เห็นนี่นะคะ

เห็นแบบว่า อันนี้แผลยังไม่แห้งเนาะ

คุณผู้ชมนะคะน้องเจนี่เปิดแผลที่ทำตาสองชั้น
ให้แฟนเห็นร่องรอยการผ่าตัดมาหมาดคุณผู้ชม
ทำมาไม่กี่วันนี้เองนะคะ

โอ้โหยิ้มได้ก็เบาใจแล้วล่ะค่ะ

เราลองเอาภาพมาเปรียบเทียบให้ดูกันนะคะ
ระหว่างหน้าก่อนหน้านี้ของน้องนะคะ

กับภาพตาที่เห็นที่ได้ผ่าตัดแล้วนะคะ
ก็จะเห็นว่าชั้นตามันก่อนหน้านี้มันไม่ชัดค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็หางตามันตกเล็กน้อยค่ะ

ทำตาสองชั้นให้สวยเป๊ะขึ้นมาสักหน่อย

คนอาจจะไม่โฟกัสเรื่องทำตาสักเท่าไหร่นะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ หลายคนรอลุ้นกับการอัพอึมเพิ่มไซส์หน้าอกนี่นะคะ ไซส์เท่าไหร่พี่แจ๊ค
คุณผู้ชมดูจากคอมเมนต์แฟนๆเนี่ยคนรอลุ้นว่าจะปังปุริเยหรือเปล่านะคะแล้วคุณผู้ชมดูภาพค่ะนี่คือภาพที่คลินิกเขาไลฟ์สดเอาไว้เลยนะคะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ของคลินิกนะคะเป็นคนเฉลยเองว่า
ขนาดของหน้าอกที่น้องเจนนี่ทำก็คือ

ตรฐานนะถ้าเป็นพี่แจ๊กกะรีนถ้าเป็นตัวพี่แจ๊กกะรีนเนี่ยประมาณสองร้อยแปดสิบนะคะ

นี่เนี่ยให้แจ๊คเจอตัวจริงแล้วประมาณตัว

แต่อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับที่สภาพร่างกายน้องที่คุณหมอประเมินแล้วว่าทำได้แล้ว
ไม่รู้เลยเนี่ยแบบเจอมีดเจอเข็มนี่แบบกลัวมากกลัวกลัว

สำหรับหน้าอกนี้กี่เดือนพี่แจ๊คถึงจะ

พูดไปก็ขอบคุณยูทูปนะเนี่ย